เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะแหมเปิดตัวไม่ทันไรโดนซะแล้วนะคะ
สำหรับสาวใบเฟิร์นพัศกรนั่นเองนะคะแต่นี่แหละค่ะเขาบอกว่า
มีกระแสข่าวว่าเธอคบซ้อนนะคะกับชายหนุ่มคนนี้
ซึ่งผู้ชายคนนี้ก็นั่นแหละค่ะโดนแฉเอาพูดง่ายโดนแหกไปเรียบร้อยแล้ว
แต่มาคราวนี้ค่ะได้เวลาออกมาเปิดใจเคลียร์กันหน่อยนะคะ
สำหรับใบเฟิร์นพัศกรหลังจากเจอพิษข่าวครบซ้อน
เจ้าตัวยืนยันชัดเจนนะคะว่าเธอเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนว่าผู้ชายคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว
เป็นเพราะว่าได้รับคำยืนยันจากเพื่อนในแก๊งรอบข้างหลายต่อหลายคนบอกว่า
คนนี้เขาโสดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เป็นการยืนยันตอนแรกเธอมั่นใจเพราะอะไร
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเคยพาเธอไปพบกับครอบครัวมาแล้วด้วย
ก็เลยเชื่อสนิทใจเลยว่าผู้ชายเนี่ยมาสบายไม่มีปัญหาอะไร
แต่ท้ายที่สุดค่ะใบเฟิร์นเองพอเจอแบบนี้เอาจริงแอบช็อกอยู่เหมือนกันนะคะ

ฝ่ายหญิงก็คือแฟนของคุณผู้ชายคนนี้

หากว่ารู้คงไม่มีทางให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน
และยอมรับเลยนะคะว่ารักครั้งนี้โดนหลอกเต็มค่ะ
แน่นอนว่าเธอขอถอยตัวเองออกมาจากปัญหาเหล่านี้
ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงเธอบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจค่ะ
แล้วก็เข้าใจที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีสื่อเข้าไปสัมภาษณ์พี่โร
คุณพ่อจตุรงค์บอกว่ายังไงดีกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พ่อเขาพูดเลยชัดเจนนะคะบอกว่าถ้าเฟิร์นกลับไปคบหาเนี่ย

หนูก็แบบอะพี่โม่เรื่องมันเป็นไงวะ
แล้วมันจริงไหมมันยังไงอะมันยังไงเขาก็
เขาก็ยอมรับเขาก็ยังคงคุยกันอยู่
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้แบบไม่ได้ไปมาหาสู่กันแล้ว
ก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะว่าในอนาคตถ้าถามว่าอนาคต
จะยังไงอะไรยังไงหนูก็ยังตอบตัวหนูเองไม่ได้
อันนี้เรียกว่าถอยแต่ไม่เลิกอะค่ะเฟิร์น ไม่คือคือมัน
มันมันก็จะเข้าใจยังไงได้อะพี่
ก็คือออกมาแล้วหนูรู้แหละว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันแย่กับคนเก่า
หนูก็รู้สึกว่าก็เป็นเพื่อนกันก็เลิกก็ เออเลิกกันก็เป็นเพื่อนกันได้หนูค่อนข้างมั่นใจนะว่า
อะไรผิดอะกับเรื่องนี้ หนูมั่นใจนะแล้วหนูรู้สึกว่าถ้าถ้าสอนอะไรสักอย่างก็คงเป็นประสบการณ์นะคะที่ทำให้เราได้
เจอเท่านั้น แต่ก็จริงนะอย่างที่ใบเฟิร์นพูดแหละเพราะว่าเรื่องนี้เธอก็ไม่ผิดเพราะว่าเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันเอาจริงๆเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โดนหลอกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอก็บอกว่าตอนนี้

สถานะเพื่อนก็ยังคงรักษามันเอาไว้ตรงนี้ได้เหมือนกันยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันสำหรับใบเฟิร์นนะคะ